เราจะพาไปดูบรรยากาศของแผงหนังสือทั่วประเทศ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีประชาชนไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับพิเศษนี้คึกคักทีเดียวบางแผงหนังสือเนี่ย
วางเพียงแค่ไม่กี่นาทีหมดแผงแล้ว หมดเกลี้ยงเลย
ใช่ก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนะคะ

มีการจัดทำเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้ขึ้นมา
แล้วก็เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยเฉพาะ
อีกทั้งยังสามารถดูภาพเคลื่อนไหวผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศหลังจากที่รถส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เดินทางถึงร้านเสียงทิพย์บุ๊กเซนเตอร์
ซึ่งเป็นเอเย่นจำหน่ายหนังสือพิมพ์ในจังหวัดพิศนุโลก
มีประชาชนรอซื้อจำนวนมากค่ะ
โดยเจ้าของร้านต้องแจกบัตรคิวไว้ก่อนด้วยนะคะ
แล้วก็เปิดให้สั่งซื้อกันล่วงหน้าได้
แต่ก็จำกัดค่ะให้เพียงแค่คนละห้าเล่ม
ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านบอกว่ารู้สึกดีใจ
ที่มีการจัดทำฉบับพิเศษเกี่ยวกับในหลวงราชการที่เก้า
และยังสามารถดูภาพเคลื่อนไหวผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วยค่ะ
ก็เลยสั่งซื้อไปนำไปอ่านและจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก

เช่นเดียวกันกับร้านโชคดีบรรณสารอำเภอเมืองพิจิตร
ร้านเนี่ยจำกัดโควต้าคนที่จะมาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

จำกัดโคต้าว่าซื้อได้เพียงแค่คนละห้าเล่มเท่านั้น

มีคนไปรอซื้อตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่
ขณะที่รถขนส่งหนังสือพิมพ์ไปถึงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ
ทางร้านนำไปวางที่แผงใช้เวลา สิบ นาทีครับ
เกลี้ยงแผง หนึ่งพัน ฉบับขายหมด
ในช่วงเวลาสั้น สิบ นาทีเท่านั้น

ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดสุโขทัยนะคะที่ร้านปึงเส้งหวด
นำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้นะคะ
มาวางขายหน้าร้าน หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม
แล้วก็ส่งไปร้านอื่นอีก หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม
เพราะฉะนั้นก็รวมเป็น สามพัน เล่มค่ะ
แต่ปรากฏว่าใช้เวลาเพียง สามสิบ นาที

ประชาชนบางคนก็ผิดหวังนะคะ

ส่วนที่แผงหนังสือร้านชอบรรณกิจที่ศรีสะเกษนะคะ
ก็มีประชาชนพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษอย่างต่อเนื่อง

จากการตรวจสอบพบว่าแต่ละร้านส่งหนังสือพิมพ์ให้กับผู้ที่สั่งจองไว้จนหมดแผงทุกร้าน
ทำให้ประชาชนที่มารอแล้วก็ไม่ได้สั่งไว้ก่อนก็ผิดหวังกลับไปค่ะ
คุณผู้ชมครับเช่นเดียวกันบรรยากาศไม่แตกต่างเลยนะครับ
พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนี่คือร้านอิ้วเซ้งครับ
ซึ่งเป็นเอเย่นส่งหนังสือพิมพ์ในอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
คนเนี่ยไปรอต่อแถวซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษจำนวนมาก
มากไม่มากดูจากภาพก็รู้ครับเพราะว่าโอ้โหนะครับ
หางแถวยาวไปถึงหน้าร้านอื่น นายหานแอบคอนบุรี
เล่าให้ฟังว่าหลังจากได้หนังสือพิมพ์ไปเนี่ย
คือไปรอตั้งแต่เช้าตั้งใจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก

บางคนนะครับหอบเงินไปกำเงินไป สิบ บาทต่อหนึ่งฉบับไม่พอ
เอาไป สองร้อย เลยเพราะว่าซื้อ ยี่สิบ ฉบับ
ไปดูบรรยากาศที่นี่หน่อยนะคะ ไทยวารีค่ะ

ปรากฏว่าประชาชนก็รอซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้กันอย่างคึกคักค่ะ
ส่วนใหญ่ประชาชนสั่งจองไว้ล่วงหน้า
แต่ว่าครั้งนี้ใช้เวลา สามสิบ นาที
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษกว่า ห้าพัน ฉบับ
ก็ถูกประชาชนซื้อจนเกลี้ยงแผงนะคะ
นอกจากนี้ได้เรียกร้องให้สำนักพิมพ์
พิมพ์ให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
เพราะว่าต้องการจริงต้องการเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ส่วนนายสมชายแซ่ลิ้มอายุ ยี่สิบสี่ ปีชาวจังหวัดนครปฐมนี้นะคะ
เขาไปรอซื้อหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เช้า
บอกว่าตั้งใจซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษไว้แจกญาติประมาณ สามสิบ เล่ม
ส่วนเจ้าหน้าที่ของร้านบอกว่าวันนี้หนังสือพิมพ์ไม่เพียงพอจำหน่าย

ปกติก็จะสั่งซื้อ สองถึงสามพัน เล่มต่อวัน
วันนี้เนี่ยต้องรับเพิ่มขึ้นกว่าหนึ่งเท่าตัวค่ะ
คือบางที่เนี่ยเขามีเขียนป้ายติดไว้เลย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้หมดค่ะ
หมดครับ เพราะว่า ขายไม่ทันไม่พอจริงๆนะครับ ค่ะ
ตัวเมืองระยองครับมีลูกค้าไปรอซื้อตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็มีผู้สั่งจองไว้ประมาณ แปดร้อย ฉบับ
เจ้าของร้านบอกว่าวันนี้ขายหนังสือพิมพ์ทั้งหมด ห้าพัน ฉบับ
ในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงขายหมดแผงครับ
ซึ่งคุณประสิทธิ์ยืนชนบอกว่าสั่งจองหนังสือพิมพ์เอาไว้ห้า ฉบับนะครับ
เพราะว่าอยากให้ลูกค้ารายอื่นเนี่ย
ได้หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษแบบนี้ด้วย

เป็นร้านหนังสือเรียกว่าเป็นร้านใหญ่อีก

ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับประชาชนนะคะ
ขณะที่ทางร้านก็แจ้งว่ารถไม่สามารถเดินทางมาถึงได้ตรงเวลา

เพราะว่าฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้
รถขนส่งจึงต้องขับด้วยความระมัดระวังค่ะ